คุณผู้ชมชวนคุณผู้ชมมาฟินกันต่อนะคะกับงานแฟนมิติ้งพรมลิขิตเมื่อคืนนี้นะคะ
ต้องบอกว่าคู่จิ้นโป๊เบลล่ารวมไปถึงทีมนักแสดงเนี่ย
เขาจัดเต็มจัดหนัก service แฟนแบบถึงอกถึงใจจริงๆนะคะ

เปิดฉากมาบนเวทีเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เจอกับสองหนุ่มเกรทวรินทรกับเด่นคุณในลุคของขุนหลวงท้ายศาสตร์และก็ชฟ้าพรค่ะ
เขามาร้องเพลงบุภเพสันนิวาสนะคะก่อนที่ทีมนักแสดงทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย
จะออกมาสมทบจนล้นเวที

ไม่ว่าจะเป็นแม่กินแม่ปรางแม่แพร่จีนแม่เรียมสวยกันทุกคนเลยค่ะ
ร้องเพลงด้วยนะคะร่วมด้วยช่วยเติมสีสันกับสี่หนุ่มบอยแบนแห่งอโยธยาค่ะ
ก็มีพ่อมิ่งนะคะพ่อจอร์ดพ่ออินพ่อทองคำ
ที่ต้องเรียกแบบนี้เพราะเขาแต่งลุคแบบนี้มาเนาะ
ตามมาติดกับพี่ชายชัตโยโดมนะคะ
ในลุคของพระยาโกสาธิบดีต้องบอกว่าปังจริงนี่นะคะ
และที่ขาดไม่ได้ก็คือกวนสาวใช้นะคะ
ก็มีพ่อเพิ่มนะคะแม่อึ่งนะคะแม่จวงยายปริกโอ้ยมากันครบเลยนะคะ
เรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นหวั่นไหวค่ะ
ซึ่งเอาจริงนะคุณผู้ชมที่ฉันไปดูมา
คือความรู้สึกเห็นนักแสดงไทยที่แบบใส่ชุดไทยแล้วร้องเพลงแบบวัยรุ่น
มันก็แบบสีสันไปอีกแบบนะคะ

หลังจากที่หนุ่มกัณพัฒน์เนี่ยเขาใส่ชุดไทยมาหล่อเลยนะคะ

นางเอกของเรื่องเดี๋ยวนี้สวยมาก

ขอคว้าไมค์มาร้องเพลงโชว์ในชุดไทยแบบสวยงามมากนะคะ
แล้วก็ร้องไปสักพักแล้วมีการเปิดตัวพระเอก

นี่มาในลุคข้ามเวลาในชุดสูตรสีดำหล่อมาก
ท่มากนะคะก็เดินมาจากด้านบนเลย
ให้ดอกไม้แฟนคลับ ด้วย นี่ทักทายแฟนๆทุกคนอย่างเป็นกันเอง
คนก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วพี่โป๊ปตัวจริงหล่อมากเธอ
และในเมื่อพี่หมื่นเขาย้อนเวลามาหลอกขนาดนี้ใช่ไหมคะ

จากชุดไทยมาเป็นเดสสีขาววิบปั๊บนี้
เหมือนเขาจะแต่งงานเลยเธอ
มีเคใจเนี่ยดีงามสุดนะคะตั้งแต่ช็อตแบบจูงมือขึ้นเวทีแล้วนะคะ

ก็หยอกล้อกันน่ารักมากนะคะ
ดิฉันล่ะพูดขอใช้คำนี้ละกัน

เนี่ยค่ะนั่งไปกินหมูกระทะพร้อม

อย่าบอกว่าพี่โป๊ป้อนนะ
มันมีช็อตเอ้ยแบบอยู่เหมือนกัน

คือแบบคือให้ดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อน

คือส่วนโปรดของพี่โป๊ปมันหมูค่ะ

ร้องไห้เลย มันอร่อยเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ต่อ พี่แจ๊คบอกว่ากลับจากงานเมื่อวานขอ

เบลล่าโป๊แฟนคลับแล้วแม่ทุกคนติดตามบันเทิงไทยรัฐ

เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มจัดหนักแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังแน่นอนค่ะ